Mini heart ทำได้ไหมทำได้ไหมมือ

ทอยเขาไปรับรางวัล

คือก่อนหน้านี้ฉันไปเจอเขาที่สองเขา

เสร็จปุ๊บเสร็จจากเขาบินไปเกาหลีไปรับรางวัล

น้องอาจจะไม่เบลอแต่น้องเนี่ยทำมินิฮาร์ดไม่เป็น

ยิ้มก็ไม่ยิ้มอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมาย

ล่าสุดนางลงเฟซบุ๊คเดี๋ยวให้ดูภาพ
นี่ไงคนยิ้มไม่เป็นทำ mini heart ไม่ เป็นพูด ไม่เป็น เออ ทำมิ นิ heart ไม่เป็นพูด ไม่เป็

เลยค่ะ โพสต์ไปเลยเอาตกลงทำได้หรือไม่ได้

บางคนเขาทำไม่ได้ไงเขาไม่รู้ว่าจะต้องเอามือยังไง

ได้ ทำอย่างนี้ไม่ได้ทำ mini heart ไม่ได้ทำแบบ

แค่นี้ทอยก็สร้างความสุขให้กับแฟนกันมากมายแล้วแหละ